มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยคุณผู้ชม

ประเด็นเรื่องของการนำผู้ต้องหานะครับมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
ซึ่งเป็นเรื่องที่ท่านนายกเองก็มีการสั่งห้าม

ละเมิดเรื่องของสิทธิมนุษยชน
นะครับ ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายพร้อมกันครับ ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่จริงเรื่องนี้ก็มีคนเคยถามผมมา สองสามครั้งแล้วครับว่าเห็นเป็นยังไงกับเรื่อง
ที่ ตำรวจนำตัวผู้ต้องหามาแถลงข่าวประกอบคำรับสารภาพ เออในต่างประเทศนี่เขามีไหม
เรื่องนี้เป็นข่าวขึ้นมาอีกทีหนึ่งเพราะว่าอย่างที่บอกครับ
มีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีมาถึงตำรวจ เรื่อง ให้ระมัดระวังในการนำตัวผู้ต้องหามาแถลงข่าว
เพื่อประกอบคำรับสารภาพ ที่จริง ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกครับ
ในอดีตเนี่ย ทำกันมานานแล้ว แต่ว่าทำเฉพาะคดีดัง
คดีใหญ่ที่คนสนใจ ตำรวจจับได้ก็นำตัวผู้ต้องหามาแถลงข่าว
เพื่อจะยืนยันกับคนที่ติดตามว่านี่ตำรวจจับได้แล้วนะ
แล้วก็เพื่อยืนยันว่าตำรวจจับของจริงนะ
ไม่ใช่จับแพ้นะ ก็เอาผู้ต้องหามาแถลงข่าวด้วย
นั่งลงแถลงข่าว แต่มาระยะหลังๆเนี่ย
มันหนักกันไปถึงขั้นว่า พอแถลงข่าวเสร็จแล้วเนี่ย
ตำรวจเปิดให้นักข่าว ตั้งคำถาม ถามผู้ต้องหาด้วย
ว่าทำเพราะอะไรทำไมถึงทำเรื่องนี้
ผู้ต้องหาบางคนก็พยายามจะหลบเลี่ยงไม่ตอบ
บางคนก็ตอบอ้อมแอ้มแอ้มแอ้มอ้อมอ้อมแอ้มแอ้ม
หนักเข้าไปกว่านั้นตำรวจถามนำซะเอง
เพื่อให้ผู้ต้องหาสารภาพต่อหน้ากล้องโทรทัศน์ว่า
เป็นคนทำจริง แล้วก็ สาเหตุที่ทำนั่นเพราะอะไร
ต่อมิอะไรก็ว่ากันไป ลักษณะอย่างนี้ครับ
ถ้าผู้ต้องหาเป็นผู้ต้องหาตัวจริง คนจริง
ก็ดูไม่เป็นไร แต่ว่า มันเคยมีกรณีว่า
ตำรวจเอามาแถลงข่าวรับสารภาพต่อหน้ากล้องทีวี
ตำรวจถามนำก็รับตามที่ตำรวจถาม ตกลงอะไรกันมายังไงไม่รู้
แต่ว่าพอ อายการส่งฟ้องศาล ผู้ต้องหา ไปให้การกับศาล
ไม่เหมือนกับที่รับสารภาพกับตำรวจ เอาล่ะสิ
ผู้ต้องหาจำเลยไปมีเหตุผลหลักฐาน
ไปยืนยันกับศาลว่า ลูกความเขา
ไม่ได้เป็นอย่างที่ถูกกล่าวหามีหลักฐานไปยืนยันหักล้างกับหลักฐานของตำรวจ
หักล้างกับหลักฐานของอัยการ ในที่สุดศาลยกฟ้อง
กลายเป็นผู้บริสุทธิ์ เอาล่ะสิ
คนคนนั้นจะอยู่ในสังคมยังไงไปไหนคนก็รู้จัก
เพราะว่าออกโทรทัศน์ใหญ่โต สื่อมวลชนก็เอากันใหญ่เลยครับ
เพราะว่าสื่อมวลชนเนี่ย สายข่าวอาชญากรรมส่วนใหญ่ก็เชื่อตำรวจ
เวลามาพาดหัวก็ประนามเลยไอ้ชั่วไอ้เลวไอ้ฆาตกรโหด
สารพัดล่ะครับใส่เข้าไป แล้วเวลาเวลาศาลตัดสินว่าเขาไม่ได้ผิด
แล้วจะทำยังไง ถ้าเป็นญาติพี่น้องเราเจอเข้าไปอย่างนั้น
เราจะคิดยังไง ตรงนี้แหละครับที่ ที่นายกบอกว่า
เอ๊ะ มันเกี่ยวข้องกับละเมิดสิทธิมนุษยชนไหม
ละเมิดเขาไหม แล้วหน้าตา ตอนแรกแรกเขาก็ปิดหน้าปิดตากันนะครับ
เมื่อสิบกว่ายี่สิบปีที่แล้วเนี่ย ปิดหน้าปิดตากันไม่ให้เห็นหน้าผู้ต้องหา
พอระยะหลังมีการแข่งขันกันทางโทรทัศน์ ช่องไหนได้หน้าผู้ต้องหาเต็มเต็มมากกว่า
คนบอกโอ้ช่องนี้แน่กว่า ไอ้ช่องที่พยายามจะไม่ให้เห็นหน้า
เพื่อรักษาผลประโยชน์ของผู้ต้องหาก็กลายเป็นช่องที่ใช้ไม่ได้
สุดท้ายขึ้นมาการแข่งขันทุกคนก็พยายามจะถ่ายรูปหน้าเอาชัดหมดเลย
เขาพยายามจะหลบจะเลี่ยงยังไงก้มหน้ายังไงก็ไม่สนใจ
อยากให้เห็นหน้าชัดไว้ก่อน มันก็ไปกันใหญ่แล้วสิครับ
ท่านดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้สิครับ หนังสือพิมพ์ของวันนี้เขาพาดหัว
เรื่องนี้ครับ ย้ำงดโชว์ผู้ต้องหายุติธรรมให้กสทชคุมสื่อ
เรื่องนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องว่ายังไงครับพลตำรวจสานิตผบชนท่านบอกว่า ท่านบอกว่า
ยืนยันว่าเวลาเอาไป แถลงข่าวเนี่ยเอาเฉพาะ ที่ประชาชนสนใจ
และผู้ต้องหายินยอม เท่านั้น และเรื่องนี้ ก็มีระเบียบมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้ว
เรื่องการระมัดระวัง เอาตัวผู้ต้องหามาโชว์ตัว
อันนี้ท่านบอกว่าเฉพาะ คดีที่สำคัญและคนสนใจ และผู้ต้องหายินยอม
เออแล้วผู้ต้องหายินยอมเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงเขายินยอมสมัครใจ
หรือตำรวจบังคับมาให้ยินยอม นี่เรื่องที่หนึ่ง
เอาถัดมา คนสำคัญอีกคนหนึ่งด้านกระทรวงยุติธรรม
รองปลัดธวัชชัยไทยเขียว ท่านก็อ้างว่าคำสั่งสำนักนายก
แล้วท่านบอกว่าจะทำหนังสือถึงกสทช อันนี้ชัดเลยว่าเป็นเรื่องของข่าวโทรทัศน์
ไม่ใช่หนังสือพิมพ์ เพราะถ้าหนังสือพิมพ์เนี่ยกสทชไปยุ่งกับเขาไม่ได้
แต่ถ้าเป็นข่าวโทรทัศน์เนี่ยกสทช เกี่ยวข้องได้ยุ่งได้
เรื่องนี้ก็จะทำหนังสือถึงกศธชกสทชก็คงจะเชิญโทรทัศน์แต่ละช่องไปว่า
เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์คำสั่งของสำนักนายก ควรจะต้องระมัดระวังยังไง
ถามในมุมมองของขีดเส้นใต้วันนี้ที่ผมคิดยังไง
ผมก็บอกว่า ถ้าอยู่ในความพอดีพอเหมาะพอควรยังพอแถลงได้ครับ
คือหมายถึงว่ามีความมั่นใจแล้ว ว่าผู้ต้องหานี่ชัดเจน
ไม่ได้บีบีบบังคับให้เขารับสารภาพ ก็เอาเถอะเอามาโชว์ตัวว่าจับผู้ต้องหาได้
แต่ถึงขั้นที่ปล่อยให้นักข่าว ตั้งคำถามสอบถาม ให้เขาอึดอัดใจในการตอบเนี่ย

บางทีตำรวจก็ตั้งคำถามนำซะเองว่าเอ๊ะตอนอยู่ด้วยกันก็ตกลงกันแล้วว่าให้พูดอย่างนี้
เอ๊ะ พอมาถึงหน้าผู้ต้องต่อหน้ากล้อง ทำไมไม่พูดเหมือนที่ตกลงกันไว้
ตำรวจก็พยายามถามนำเกลี้ยกล่อมถามนำดักซ้ายดักขวาเอ๊ถ้าอย่างนี้
ถ้าอย่างนี้ไม่เหมาะ ฉะนั้นความพอดีมันอยู่ตรงไหนล่ะครับ
ความพอดีมันอยู่ตรงที่ว่า ท่านปฏิบัติ กับเขายังไง
นายกพูดถึงเรื่องว่า เอาหน้าเอาตาไปโชว์เอออันนี้ก็สมควรไหม
ที่ผมเล่าให้ฟังอะแต่ก่อนถ่ายให้เห็นข้างๆถ่ายภาพไกลๆว่าได้ตัวผู้ต้องหามาแล้ว
ประกอบคำสารภาพ คือที่เอามาเนี่ย เอามา ให้สัมภาษณ์ประกอบคำรับสารภาพทั้งนั้น
ถ้าผู้ต้องหาปฏิเสธเนี่ยเอามาอย่างนี้ไม่ได้
ที่สำคัญก็คือว่า ถ้าขึ้นศาลแล้วหลุดศาลตรวจพิษพยานหลักฐานแล้วไม่ใช่
ผู้ต้องหาถูกบังคับให้สารภาพ ผู้ต้องหาไม่มีทางเลือก ที่จะเอาไปออกโทรทัศน์
ไม่มีทางเลือกที่จะตอบคำถามนักข่าวเป็นแนวเดียวกับที่ตำรวจต้องการให้ทำ
อันนี้ครับมันเป็นการบิดเบือนความยุติธรรมแล้วหลายคดีก็เจอมาอย่างนี้
หลักการของสากล ผู้ต้องหาถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์
จนกว่าศาลจะตัดสินว่าผิด แต่ว่าแนวทางปฏิบัติ กับผู้ต้องหาที่ตำรวจไทยทำอยู่เนี่ย
บางทีมันกลับกันนะครับ ผู้ต้องหาทุกคน
เป็นผู้ผิด จนกว่าสารจะสั่งว่าเธอไม่ผิด
นี่กลับกัน แล้วพอคิดว่าผู้ต้องหาทุกคนมีความผิดว่าเขาผิด
จนกว่าศาลจะตัดสินว่าเขาไม่ผิด วิธีการปฏิบัติกับผู้ต้องหาที่คิดว่าเขาเป็นคนผิดเนี่ย
ตำรวจไม่เผื่อใจไว้เลยครับ ว่าเออถ้าเขาไม่ผิดเนี่ย
เราควรจะปฏิบัติกับเขาอย่างนี้ไหม เราควรจะพูดจากับเขาอย่างนี้ไหม
เราควรจะทำกับเขาอย่างนี้ไหมนี่ ถ้าตำรวจคิดซะหน่อยว่า
ผู้ต้องหาอาจจะไม่ใช่คนผิดก็ได้ ตำรวจจะไม่ปฏิบัติกับผู้ต้องหา
เหมือนกับที่ตำรวจทำอยู่ เพราะตำรวจไปถือว่านี่คือคนผิด
ฉะนั้นการปฏิบัติกับนักโทษกับคนทำผิด ไม่ต้องไปปฏิบัติดีมากก็ได้
ก็เขาเป็นคนทำผิดอ่าแล้วเวลาศาลตัดสินว่าเขาไม่ผิด
หลักฐานไม่เพียงพอไปยัดเยียดข้อหาเขา
ได้ข้อมูลมาผิดได้หลักฐานมาผิดแล้วจะทำยังไง
ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องคิดกันใหม่แล้วครับ ต้องคิดกันใหม่ว่าการนำตัวผู้ต้องหา
ไปให้สื่อมวลชนถ่ายภาพไปให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์
ตำรวจถามนามดักหน้าดักหลังให้ผู้ต้องหาสารภาพต่อหน้ากล้องโทรทัศน์
ละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือเปล่า นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับ
คุณก๊อฟคุณดาวครับ ครับยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่เวลาคนรวย
คนมีชื่อเสียงไฮโซทำผิดอาจจะปิดบังใบหน้าแถลงข่าว
แต่ว่าชาวบ้านชาวช่องไม่ยอมปิดหน้าปิดตานะฮะ ก็ก็นี่ไง
รู้สึกนายกยังเอ่ยปากเรื่องนี้ นายกยังเอ่ยปากเรื่องนี้ว่า ใช่ครับ
ทีคนมีหน้ามีตาเนี่ยปิดบังคลุมเขา แล้วทีคนธรรมดาธรรมดาก็
กล้องโทรทัศน์บางทีก็อุตส่าห์ปิดแล้วยังเสยซ้ายเสยขวา พยายามจะเอาให้ได้ว่างั้นเถอะ อืม
อันนี้ต้องทบทวนกันใหม่ครับ ใช่ครับ ต้องเหมาะสมและพอดี ครับขอบคุณครับ